ต้องดูประเด็นแรกนี้ก่อนนะครับประเด็นความคืบหน้ากรณีนี้ฮะ
ลูกชายวัยหกสิบปียิงพ่อวัยแปดสิบ
กระหน่ำยิงไปแปดนัดจนพ่อเสียชีวิตคาบ้านนะครับ
และท้ายที่สุดนะฮะตำรวจสามารถรวบตัวลูกชายรายนี้ไว้ได้แล้วนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เรานำเสนอข่าวมาต่อเนื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
เวลาประมาณสักห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้วนะครับ

นายเสรีกุลดำรงวิวัฒน์นะฮะวัยหกสิบปีนะครับ

หลังจากนั้นเหมือนมีการเรียกให้พ่อมาเปิดประตูนะครับ

แล้วก็ลูกชายใช้ปืนขนาดสิบเอ็ดมมที่เหน็บอยู่ที่เอว
ยกแล้วก็ยิงใส่นายพิษผู้เป็นพ่อ
บังเกิดกล้าวัย แปดสิบแปด ปีถูกยิงเสียชีวิตนะครับ

บริเวณหน้าประตูบ้านพักเล็กที่เจ็ดซอยคงทรัพย์๒
เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดทรงขลา
ก่อนที่ตัวของนายเสรีจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
ในช่วงเย็นของสองวันก่อนนะครับ

ตำรวจสามารถบุกจับกลุ่มตัวนายเสรี
ลูกชายแท้ที่ก่อเหตุยิงพ่อได้สำเร็จ
หลังจากที่นายเสรีหลบหนีไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เข้าไปในห้องพักของนายเสรีที่หลบหนี
แล้วก็ควบคุมตัวนายเสรีเอาไว้นะครับ
ญาตนะครับ ครับผมรับทราบถูกต้องฮะ
แหละครับตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ของตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ร่วมกับตำรวจสพศิชนนะฮะ
พอสืบทราบว่านายเสบรีหลบหนีไปที่ไหนหลังจากก่อเหตุ
ยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็พบว่านายเสรีหลบหนีไปอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลเสาเผาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจก็บุกเข้าไปจับกลุ่มในห้องพักแห่งนี้นะครับ

พบกระเป๋าสัมภาระแล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุนะครับ
ส่วนอาวุธปืนก็จำเป็นต้องถามนายเสรี
ให้บอกที่ซ่อนของอาวุธปืนไว้
จากนั้นนายเสบรีก็พูดประโยคเดียว
ก็คือบอกว่าผมให้ความร่วมมือทุกอย่าง
แล้วก็บอกที่ซ่อนของอาวุธปืน
อยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นใต้เบาะรถจักรยานยนต์
ค้นไปค้นมาจนกระทั่งเจออาวุธปืน
บรรจุอยู่ในถุงสีดำนะครับซ่อนอยู่ใต้รถจักรยานยนต์แห่งนี้นะครับ
ผู้ต้องหายอมรับว่าก่อเหตุจริง

ที่ต้องยิงพ่อของตัวเองนะครับ
โดยเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะหลบหนีต่อ
แต่ถูกจับกลุ่มได้เมื่อคืนนี้เสียก่อนนะครับ
หลังจับกลุ่มตำรวจได้ควบคุมตัวของนายเสรี
กลับมาสอบสวนต่อที่สพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

พร้อมกับนำอาวุธปืนของกลาง
คือปืน สิบเอ็ด มมที่ใช้ในการก่อเหตุ
และรถจักรยานยนต์ที่ขับหลบหนีข้ามจังหวัดนะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนสพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เบิกตัวนายเสรีออกจากห้องขังของสภ.หาดใหญ่นะครับ
เพื่อนำตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ซึ่งขณะควบคุมตัวออกจากห้องขัง
นายเสรีมีสีหน้าเรียบเฉย
และไม่ขอตอบคำถามใดกับผู้สื่อข่าว

ทางผู้สิทธิ์ข่าวนะฮะก็พยายามที่จะถามนายเสบรี
นะครับว่าอยากจะพูดอะไร
หรือมีเหตุจูงใจอะไรในการก่อเหตุ

นี่แหละครับเขาไม่เปิดปากเปิดปากพูดอะไรเลย
หน้าคือเรียบเฉยไม่ตอบคำถามอะไรเลย
ว่าผู้สื่อข่าวจะยิงไปกี่คำถามก็ตาม

เบิกตัวนายเสรีออกจากห้องขังของสภหาดใหญ่ครั้งนี้
ก็จะนำตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้านะครับ
แล้วก็วันนี้ สิบเอ็ด นาฬิกานี่คุณในช่วงนี้แหละฮะ
ทางพลตำรวจโทนันทเดชย้อยน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
จะแถลงในรายละเอียดของคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ทีมข่าวของเราก็อัปเดตข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อน
ถ้ามีความคืบหน้าในการแถลงปิดคดี
ซึ่งถือว่าเป็นคดีใหญ่คดีสะเทือนขวัญ

เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้รับทราบข่าวนี้กันอีกครั้ง

หลายคนที่ตามข่าวนี้อยากรู้แหละว่าปมเหตุมันคืออะไร
มันใช่แค่การเรียกให้พ่อเปิดประตูให้
แล้วพ่อไม่ได้ยินออกมาเปิดช้าไหม

ถึงก่อเหตุยิงถึงแปดนัดนะคะ ครับ